มาดูกันต่อคุณผู้ชมเรื่องราวของความน่ารัก

คือนางเอกในวงการบันเทิงของเรานะคะ
มีคาแรคเตอร์ที่สดใสแสบสน

เยอะแยะมากมายแล้วแต่ละคนดังทั้งนั้นค่ะ

ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความสนซ่ายังกับลิงน้อยจ้านะคะ
อย่างที่ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเขาตั้งฉายาให้นะคะว่าเป็นลิงน้อย
เพราะว่าชอบแกล้งไงคุณผู้ชม

หนึ่งในนั้นที่ตกเป็นเหยื่อเสมอก็คือพระเอกคู่ขวัญค่ะ
น้องนายนพัฒน์โอ้แกล้งทุกอย่าง
แกล้งไปแกล้งมาเดี๋ยวก็เฮ้อเดี๋ยวเฮ้อคู่นี้
ส่วนลีลาการยุกยิกของใบเฟิร์นนะคะก็มีตั้งแต่การรีวิวข้าวของเครื่องใช้ต่างนานา
เธอจะรีวิวแบบสวยไม่ได้เธอต้องแบบเออะมาเทิงนิดนึงนะคะ
รวมไปถึงการเล่นกับน้องหมานะคะพันคอกี้เจ้าชายเย็นนี่

พี่โอ๊ตเขาใช้คำว่าเป็นคนเหมือนพวกเรา
คนแบบพวกเราคนแบบโอ๊ตปาโมดเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าคนแบบไหน
มาดูต่อกันที่นางเอกมักม่วนค่ะ

เห็นหน้าหวานสวยจัดจ้านขนาดนี้เวลานางองค์ลงคุณผู้ชม
ลีลายุกยิกกวนหัวใจเนี่ยมีมาให้เห็นตลอดเลยนะทั้งในจอนอกจอ
เทลนด์ทุกเม็ดทุกฉากจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันเองเลยนะ
ยุกยิกตั้งแต่การเล่นแอปพลิเคชันเมคอัพสลับลุคต่างนะคะ
แนวสวยเฉียวยืนยิ้มอยู่ที่มุมเขาอะไรแบบนี้นี่ก็มี
หรือจะแปลงโฉมเป็นสาวผมหยิกยุกยิกทางการแสดงนะคะ
รวมไปถึงกิจกรรมยามว่างของสาวโบดูสิคะ
เล่นกีฬายอดฮิตนะเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
เนี่ยน่ารักขนาดนี้สาวโบถึงได้ไปยุกยิกอยู่ในหัวใจของหนุ่มมิคทองระยะ โอ้โห
น่ารักเนาะปิดท้ายกันที่นางเอกขวัญใจมหาชนน้องยายาอุรัสยา

ต้องบอกเลยว่าในจอเนี่ยน้องน่ารักเรียบร้อยนะ
แต่ไลฟ์สไตล์จริงของน้องยายาเนี่ยเขาก็เป็นสาวแบบซุกสนตามวัยเขาแหละ
น่ารักดีนะคะไล่มาตั้งแต่ลีลาการสะบัดผมยาวสลวยนี่
หรือจะเป็นการรีวิวของอะไรต่างแม้แต่การเข้าครัวทำอาหารว่าง
ก็ยังไปสะบัดแปลงวาดรูปได้ด้วยนะคุณผู้ชม
คือรวมมิตรหมดเป็นคนสวยที่หลากหลายกิจกรรมนะคุณผู้ชม
รวมไปถึงคลิปการรีวิวการกิจกรรมในรอบเดือนนะ
แต่ละเดือนเขาจะรีวิวมาเลยวันทำอะไรกันบ้าง
วบยอดมาเลยตั้งแต่ยาย่านอนยิ้มหวานสอยผลไม้หนีเที่ยวทะเล
นอนฟังเพลงทำขนมเลี้ยงน้องหมาหรือจะไปล้านลากับพี่ณเดชน์
ปิดท้ายก็ยังยิ้มแฉ่งโชว์ฟันสวยนะคะ
สวยหรือเปล่าเนี่ย น่ารักดีค่ะ
Hello, P I A. อะไม่ต้องตกใจทีวีบ้านคุณยังปกติค่ะ
คลิปรวมยอดของยายามาตลอดทั้งเดือนนะคุณผู้ชม